ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับจะมีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่จะเป็นการชี้วัดอนาคตของวงการฟุตซอลในบ้านเราเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าก็จะมีวิวัฒนาการใหม่มีวิธีการเล่นใหม่หรือว่าสิ่งที่เราควรจะมาร่วมนะครับ
ในการที่จะประชุมแล้วก็หารือกันในการที่จะหาสิ่งใหม่เข้ามาเพื่อพัฒนาวงการฟุตซอลในบ้านเรา
เพราะว่าเป้าหมายตอนนี้ มันเหมือนกับว่าเราถูกคู่แข่งเริ่มที่จะพัฒนาตามมาใกล้เคียงกับเราแล้ว
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะก้าวต่อไปให้ไกลกว่าเดิมกับเป้าหมายที่เราต้องการที่จะไปให้ลึกนะครับ
กว่าที่เป็นอยู่ในฟุตซอลโลกแล้วก็กลับไปอยู่ในท็อปเทนเหมือนที่เราเคยเป็นจะต้องทำอย่างไร
ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะมีการประชุมหารือในเรื่องนี้
ดังนั้นครับหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงกฎิกาการแข่งขันระเบียบการแข่งขัน
ทุกคนน่าจะเข้าใจมากขึ้นในการดูฟุตซอลเล็กสองที่เราจะเปิดฉากขึ้น
แต่ว่าเรื่องของมุมมองทัศนคติในการทำงานของสโมสรต่างรวมถึงทีมชาติเอง
ผมว่าทุกคนอยากจะทราบเรื่องนี้ว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างไรต่อไป
วันนี้ครับเปิดโอกาสให้กับตัวแทนนะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนโค้ชทีมชาติที่เคยพาสโมสรประสบความสำเร็จในเวทีเอเชียมากมาย
มาพูดคุยกันนะครับรวมถึงเรื่องของวิธีการเล่นรูปแบบการเล่น
เพื่อทำให้คุณผู้ชมนั้นเข้าใจกีฬาฟุตซอลมากขึ้น
บางทีเราบรรยายเกมหรือดูเกมกันเนี่ยอาจจะมีบางข้อที่ติดขัดอยู่
แต่วันนี้โค้ชทั้งสองท่านจะมาพูดคุยให้เราฟังในช่วงทำเอานะครับ
สวัสดีครับต้อนรับอย่างเป็นทางการทั้งสองท่านนะครับโค้ชหมีรักพลสายเน็ตงาม
เป็นแชมป์เอเชียมาแล้วแล้วก็เพิ่งจะ พลาดท่า

ทางโค้ชหมีก็ตั้งใจไว้กับการเป็นเจ้าภาพ

กำลังทำงานอย่างหนักหน่วงแต่ประเด็นวันนี้
ถ้าพูดคุยกันก็คงจะมองถึง

เป็นไงบ้างครับในมุมมองที่ทำงานทั้ง

หลังในโซนอาเซียนเขาพัฒนาขึ้นมายังไงบ้าง
ก็จริงอย่าง สมัยก่อนเนี่ยคือ
อาจจะอาทิเช่นอย่างเวียดนามเนี่ย
เขาก็อาจจะขยับเข้ามาใกล้พวกเราแล้ว

ก็สมัยก่อนเนี่ยเขาก็อาจจะยังยังห่างจากพวกเรา
แต่ว่าณตอนนี้คือเขาเริ่มที่จะเข้าใจวิธีการเล่นของเรา
แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะศึกษาทีมชาติไทยกับอย่างสโมสรล่าสุดเนี่ยที่เราเจอกับเลบานอนเนี่ย
เขาก็ศึกษาที่จะเล่นกับเรา
แล้วก็เขารู้เขารู้ทัศนคติของนักกีฬาของไทยว่า นักกีฬาไทยเนี่ย ไม่ชอบแบบไหนอืมครับ
และเขาควรที่จะเล่นกับนักกีฬาไทยแบบไหน

ถือว่าสำคัญไหมครับเพราะว่าการที่จะต้องเดาใจนักกีฬาด้วยกันนี้ถ้าเกิดว่ามันสามารถทำได้

ไม่ใช่ว่าแมตช์สองแมตช์ต้องมีเป็นเป็นเป็นระยะเวลาที่พอสมควรกว่าจะศึกษาทีมคู่ต่อสู้เนี่ย
อย่างเราเนี่ยถ้าเราจะเจอสเปนเนี่ยเราก็ต้องดูแล้วดูอีก
เหมือนอย่างในเอเชียหรือในในอาเซียนเนี่ยเขาดูเราเป็นแบบอย่างเหมือนกัน
นะเพราะเราก้าวกระโดดขึ้นมา เขาต้องศึกษาว่าทำไมเอ๊ะไทยเราก้าวกระโดดขึ้นมาอย่างนี้

ถ้าข้อดีนี่เขารู้ว่าสู้ไม่ได้เขาจะเอาข้อด้อยของเราเนี่ยมาโจมตี
มันก็เหมือนที่โค้ชหมีบอกฮะว่าตรงเนี้ยถ้าเราข้อด้อยตรงนี้เราแก้เราปิดจุดไม่ได้

แต่เป็นความน่ากลัวอย่างที่โค้ชหมีบอกคือเขาเขารู้รู้วิธีการคิดของเราอย่างเงี้ย
มันเหมือนกับเดาใจเราออกไอ้แบบนี้ครับถ้าเราจะก้าวต่อไปเราจะต้องทำยังไง
เราก็ต้องต้องหาวิธีใหม่ ๆ แล้วก็ เอ่อเราก็รู้เขานั่นแหละ แต่ว่าคือบางครั้งสถานการณ์ในในสนามเนี่ย
มันอาจจะ อาจจะมีจุดพลิกผันอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็ทำให้รูปแบบเกมเนี่ยมันเปลี่ยนอย่าง
ที่เช่นอย่างตอนที่ชลบุรีเจอกับเลบานอนเนี่ยแบงก์ออฟเบรุตเนี่ยอ่าครับ
คือสถานการณ์ตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่คาดคิดว่า เอ่อเขาจะมาเล่นแบบ

ใช่แล้วก็ให้ให้กฤษดาสุภวุฒิ เล่นปกติ เล่นเลย
แต่ว่าพอผ่านไปสักระยะเวลาประมาณสักห้าถึงหกนาที
เราก็เปลี่ยนวิธีการเราก็เริ่มรู้วิธีการเล่นของเขา

แล้วก็เริ่มที่จะปรับวิธีการเล่นสำหรับที่ที่เราจะเล่นกับเขา
แล้วก็เขาก็ค่อนข้างรู้ ทัศนคติของการเล่นของนักกีฬาไทย
ว่านักกีฬาไทยไม่ค่อยชอบเข้าบอลหรือว่าเข้าปะทะเท่าไหร่
เขาเล่นบอลกันค่อนข้างหนัก
แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราก็เราก็ต้องต้องปรับวิธีการของเราว่า
เราจะต้องเล่นด้วยความเร็วมากขึ้น
มันก็จะปรับแก้ไขแต่ว่าในสถานการณ์เกมเนี่ย
มันก็จะอยู่ที่ ใครผิดพลาดน้อยกว่ากันแค่นั้นเองครับครับ

ในมุมของโค้ชเอกเป็นไงบ้างครับ
ชาติคู่แข่งของเราที่มีโอกาสได้อุ่นเครื่อง
เพราะว่าหลายสโมสรก่อนจะเล่นที่ไปที่อินโด

ก็คิดว่าในในระดับอาเซียนเนี่ย
ผมมองว่าของเราก็ยังเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
ผมมองเรื่องเสถียรภาพของนักกีฬาเรา
แล้วก็คิดว่าเด็กของเราเนี่ยหมายถึงว่าเยาวชนเรามันเยอะ
แล้วมาในแนวมามาลักษณะเติบโตในในลักษณะที่ถูกต้องด้วยนะเป็นระบบ

ผมมองว่าของเรามีตัวเลือกเยอะต่อไป
แต่เรื่องที่โค้ดหมีพูดผมเห็นด้วยนะ
เรื่องทัศนคติของของนักกีฬา
ตอนนี้พูดพูดง่ายว่าผู้ฝึกสอนเนี่ยรุ่นใหม่

หรือเรื่องเกี่ยวกับจิตใจของนักกีฬาไทยเนี่ย

มีบางประเภทประเภทเดี่ยวเนี่ยที่จะจะหลุดก็หลุดไปเลย

สังคมไทยเราดูอยู่แบบ เขาเรียกอรุมอร่วยอยู่แบบกันพ่อแม่ดูแลแบบครอบครัวฮะ
แล้วมันทำให้การต่อสู้มันน้อย
พอไปเจอเกมที่แบบว่าเหมือนเหมือนที่บอกผมมองไปถึงตรงนั้นนะเวลา
เกมที่แบบโดนเตะโดนอะไรเงี้ยนักเตะไทยจะมีอารมณ์
จะเอาเรื่องหรือจะมีปัญหากับคู่ต่อสู้
ระดับสโมสรใหญ่หรือว่าระดับโลกเนี่ยเขาโดนเขานิ่งมาก
แต่เดี๋ยวนี้คือของเราก็มีการพัฒนาขึ้นมาตรงนี้ นะผมว่าถ้าปลูกฝังนักกีฬาให้ ครับ
ผมว่าอนาคตมันก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงเรื่อง
เขาเรียกว่าเรื่องมุมมองของของนักกีฬาได้
แล้วตัวนั้นจะเป็นพื้นฐานไปสู่เวลาการเล่นระบบหรือเกมต่างๆ
ปัจจุบันเนี่ยผมก็เห็นนักกีฬาของเฉพาะของผมเองก็เหมือนกัน

โดน pressure จากโค้ช pressure จากเพื่อนเงี้ย

เรื่องสมาธิเรื่องทัศนคติ
ผมมองว่าเป็นปัญหาของของนักกีฬา
คนไทยเยอะมากเลยนะฮะตรงนี้

เพราะฉะนั้นเรามาคุยกันเรื่องของรูปแบบการเล่นก่อนนะ

จริงเนี่ยฟุตซอลมันก็มีรูปแบบการเล่น

ผมว่าอันนี้ถ้าพอจะอธิบายให้คนดูได้เข้าใจ
ว่าตอนนี้สิ่งที่ไทยเราทำได้แล้ว

ที่อยากจะไปมันจะเป็นแบบไหน
เอาเบื้องต้นก่อนฟุตซอลให้โค้ชเอกก็ได้ครับ
น่าจะใช้เครื่องมือได้คล่องกว่า
เดี๋ยวยืนดีกว่าครับจะได้สะดวกด้วยนะครับ

เอาแผนเบื้องต้นก่อนของฟุตซอล

พูดถึงเกมรับ เกมรับนะครับ ปกติเนี่ยถ้ามาตรฐานที่เขาเล่นกัน ครับ

หรือว่าเกมรับเนี่ยมันจะนำไปสู่ไอ้

แต่ถ้าเวลาเราตั้งมันก็จะมีแบบโซน
ตามคู่หรือแบบปล่อยเปลี่ยน
อันนี้ มันอยู่ที่สถานการณ์ของของของทีม พัก

แต่สมัยใหม่เนี่ยผมมองว่าเขาเอามามิกรวมกัน
ไม่ว่ากันจะตั้งแบบโซนนะหรือมีการตามคู่หรือการปล่อยเปลี่ยนครับ
ผมว่าตรงนี้มันอยู่ที่การ การฝึกซ้อมของแต่ละทีมแต่ละผู้ฝึกสอน
เพื่อนำไปใช้แต่ละแท็กติกที่ต้องเจอนะครับ
โพสต์หมีมีอะไรเสริมไหมครับคุณครับครับครับครับครับครับครับครับครับใช่ครับเพราะว่าร่วมพูดคุยกัน
อันนี้เป็นจุดที่ตอนนี้เราทำอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะถามต่อว่าในวันจันทร์ถึงศุกร์
สิ่งที่ปูปิสจะมาเติมเต็มแล้วก็แลกเปลี่ยนกับบรรดาโค้ชทุกสโมสรคืออะไร
ครับก็จริงๆจริงๆแล้ววิธีการรับทุกระบบเนี่ยมันก็จะมีข้อดีและก็ข้อเสีย
อย่างเวลาเราไป press เนี่ย ถ้าเรา press ไม่ดีเรา press ไม่พร้อมกันทั้งหมด สี่ คนเนี่ย

แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ในข้อดีก็คือ
ถ้าสมมุติว่าเราเพจกันพร้อมกันสี่คน
มันก็จะทำการตัดฟุตบอลได้ง่ายในบริเวณที่

มันทำให้ ระยะห่างระหว่างที่เราตัดบอลกับที่เราจะโต้กลับ
ที่ส่วนในใกล้คู่ต่อสู้เนี่ยมันก็
มันก็จะง่ายต่อการโต้กลับ
แล้วก็มันจะจะจะเป็นจะเป็นประตูได้ง่ายมากขึ้น
ในมุมมองของโค้ชทั้งสองท่านนะครับ

ตอนนี้ อิราณกับเรา
หลันดูเหมือนจะไปไกลมากในเรื่องของฟอร์มการเล่น

วิธีการเล่นหรือว่าระบบในการเล่นของเขา

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ดีกว่าเราคือ

เขาเป็นคนที่ตัวเป็นนักกีฬาที่ตัวใหญ่แล้วก็มีความคล่องแคล่ว
ซึ่งเราเนี่ยความสามารถเฉพาะตัวเราต้องยอมรับว่าเราสู้เขาไม่ได้
แต่ว่าที่มันทำให้เราใกล้กับอิหร่านเนี่ย
ก็คือวิธีการเล่นแล้วก็ระบบในการเล่น
ที่เราเราจะใช้ในการต่อสู้กับกับอิหร่านเขาได้ครับ

เกมลุกเกมรับหรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้น
ผมอาจจะเข้าใจไม่ได้ง่าย

ส่วนใหญ่แล้วเป็นสิ่งไหนที่นักกีฬาจะต้องเจอ
ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ลองอธิบายกันได้ไหมครับ

จะต้องนำมาใส่ในฟุตซอลสมัยใหม่
คือตอนนี้ผมว่าเราก็เล่นในแบบที่ชาติอื่นเล่นได้อยู่แล้ว
แต่มันต้องมีอะไรที่อาจจะเป็นไทยสไตล์ที่

คือตอนนี้ถ้าผมมองในแนวของของปูปิ๊กที่เป็นโค้ชทีมชาติเข้ามาเนี่ย
ก็พูดง่ายการจำลองมาจากตรงนี้ก็จะเป็นทีมชลบุรีเนี่ย
มันเป็นใกล้เคียงที่สุดในการเล่นนะครับ
ตั้งแต่ระบบการเล่นการยืนเกมรับของของปูปิ๊ดเขาก็อยู่ที่สถานการณ์
สถานการณ์ถ้าเกิดเขาเจอคู่ต่อสู้ที่ที่ดีกว่าเนี่ย
สังเกตว่าเขาก็ต้องปรับลงมารับระระดับไหน
ไม่ว่าจะเป็นระดับอ่ายี่สิบ เมตร
สิบแปดเมตร นะครับ ลอง เคลื่อนหน่อยนะครับว่า
หรือจะเป็นนะครับระดับตรงเนี้ยถ้าเกิดเขามองนี่นี่เกมรับ

ถ้าเกิดเขายืนเกมลุกเขายืนแบบนี้มีตัวเป้า

อย่างเงี้ยผมว่านี่คือสถานการณ์ที่ที่สมัยใหม่เขา เล่นนะครับ อืม

แต่ถ้าเกิดลงไปปุ๊บมันจะต้องปรับเองโดยที่อาจจะไม่
ก็คือคือจริงๆคือจริงๆระบบเกมรับเนี่ยก็คือ
อย่างสมมุติว่าถ้าเขายืนยืนระบบไม่ว่าจะเป็น สามหนึ่ง หรือว่า หนึ่ง สอง
เราก็ต้องปรับให้ยืนในลักษณะเดียวกับที่เขายืน
แต่ว่ามันจะมีรายละเอียด
ปีกย่อยก็คือบางครั้งสมมุติว่าถ้าเขาเขาเอาตัวหลังเคลื่อนที่ไปเนี่ย
บอลที่แบบว่าเราดูแล้วว่าริมเส้นกองหน้าต้องเล่นเกมรุก แต่ของฟุตซอล บางทีเอา ใช่ ใช่

จังหวะไหนที่ควรเปลี่ยนจังหวะไหนที่ควร ตาม ใช่
มันก็จะดูแล้วแต่สถานการณ์ในการเล่น
ซึ่งเวลาฝึกเนี่ยก็สำคัญที่สุดก็คือเวลาฝึก
เราจะต้องทำความเข้าใจให้เข้าใจกันหมดทั้งสี่คน

เพราะว่าเพราะว่าอย่างเวลาเราเล่นเกมรับเนี่ย
ถ้าตัวใดตัวหนึ่งหลุดตำแหน่งเนี่ยมันมัน

ก็อาจจะมองตรงนี้ผมก็มองเหมือนโค้ชหมี
แต่ว่าผมตรงนี้ผมจะคิดไปถึงตรงว่า
ถ้าเกิดเราอยู่ในตำแหน่งของการรับต่ำอยู่ตรงเนี้ยนะครับ
สมมุติเราอยู่ประมาณสักสิบเมตรสิบสอง เมตรเนี่ยอาครับ
ถ้าเกิดเรามาเปลี่ยนเรามาตามคู่
ตรงนี้จะเกิดปัญหาการสกรีนการจะโดนบล็อก
แล้วมีมีโอกาสที่จะโดนยิงได้

ตรงนี้ก็อยู่ที่ที่สังเกตดูว่า
ถ้าอยู่ระดับนี้ส่วนมากก็จะเล่นระบบคือปล่อยเปลี่ยน

ขึ้นมาตั้งแต่ สิบห้า สิบแปด เมตรขึ้นไปเนี่ย

เหมือนที่ชลบุรีเล่น เหมือนที่ทีมในในทีมชาติเราเล่น

ขึ้นไปโซนบนอีกต่างๆ เวลาเราบีบ press เนี่ย
ก็ต้องอยู่เหมือนที่โค้ชหมีบอกว่า
เราจะตามคู่หรือเราจะปล่อยเปลี่ยน
มันก็ต้องอยู่ที่การฝึกซ้อม
บางลักษณะคือการการถอยหรือเขาหนีมาทับกันเนี่ย

บางทีเรารับลุกสองเรารับหนึ่งก็ได้

ก็นะครับรายละเอียดตรงนี้

เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันต้องเล่นในต่างพื้นที่ที่มันมีความแบบซ้ำซ้อนกันอยู่

บางครั้งเอาผมว่ายกตัวอย่างที่เช่น เวลาเราเวลาเราเล่นเกมเวลาเราเล่นเกมรับที่เราเราขึ้นไปบีบ
อ่า pressing แดนบนครับ ซึ่ง คือ เวลาเราไปบีบเนี่ยลักษณะคือถ้าสมมุติว่าฟุตบอลอยู่ที่คนเนี้ย
ถ้าคนนี้บีบไม่ดีเนี่ยคนนี้บีบไม่ดี
ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะโดนเล่นในช่องตรงนี้
ถ้าเราปล่อย
ใช่ ถ้าเราถ้าเพื่อนบีบไม่ดีเนี่ยแต่ถ้าเพื่อนเราบีบดีเนี่ย
เขาสามารถเปลี่ยนได้เลย เพราะว่าเขาไม่มีทางส่งบอลตรงนี้แล้ว
แล้วก็เราก็ยังมีตัวที่มาคุมพื้นที่ให้เขาอีกสองตัวบริเวณตรงนี้
แต่หลักสำคัญที่สุดก็คือเวลาเราเล่นเกมรับเนี่ย สิ่งที่ ห้ามเด็ดขาดก็คือ
ห้าม สามคนเนี่ยยืน เป็นลายหน้ากระดาน
ยังไงก็แล้วแต่จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย มายืนเป็นลายที่หนึ่ง ลายที่ สอง แล้วก็ลายที่ ครับ

ที่อาจจะฟังแล้วมันใช้เวลาในการทำความเข้าใจหน่อย
เพราะว่าการเคลื่อนที่มันคงไม่ใช่ตายตัว

ตรงนี้คือผมก็เลยแนะนำเลยนะครับว่า
ถ้าการฝึกซ้อมเนี่ยมันต้องฝึกซ้อม

ถ้าไม่มีการฝึกซ้อมหรือฝึกซ้อมไม่ดีเนี่ยมันยังไงก็มันก็จะมั่วมันจะทำให้เกิดการผิดพลาด
พอสมควรนะครับกับเวลาที่ค่อนข้างจำกัดแต่ว่าช่วงท้ายทั้งสองท่านทิ้งท้ายหน่อย
ดาวรุ่งที่บอกว่ามีเยอะแยะมากมายตอนนี้ ใครที่น่าจับตามองบ้างที่ที่จะมาเติมเต็มกับระบบการเล่นแบบนี้ได้
เพื่อเป็นอะไรให้กับพี่ที่เล่นมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ผมมองไว้ก็คือของกรมทางหลวงก็คือน้องเจมส์ วิษณุมีมากบาง วิษณุ
เขาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษจริงเพราะว่าเขาเป็นคนที่เลี้ยงกินตัวได้ค่อนข้างดี
แล้วก็เมืองไทยเป็น หายากหายาก
สรุปคือจะต้องหาคนแบบนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

ผมก็มองไว้สองคนนะครับก็คือ
อ่าก็เหมือนก็เป็น ทีม ทีมตัวเองได้นะ

เพราะว่าการหยิบใช้ผู้เล่นที่ปูปิสต้องการ
ตามที่เขาจะต้องใช้ตามทฤษฎีที่เขาจะอธิบายเนี่ย
มันก็อยู่ที่การนำไปฝึกซ้อมของสโมสร
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสโมสรนั้นทำตาม

กันยายนกลับมาแข่งขันกันนะครับ

นั่นนะขอเวลาหน่อยครับสองปี

เดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปดูเรื่องของกฎิกานะครับ
ก็คือเรื่องของการฆาตโทษเมื่อทำผิดกฎิกา
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาติดตามรายการในช่วงหน้าครับ เคยสงสัยไหมว่า ฟุตซอล ใบเหลือง ใบแดง ผู้ตัดสินเขาแจกเพราะอะไร หากคุณสงสัยเรามีคำตอบ การคาดโทษคือการให้ใบเหลือง
ผู้ตัดสินจะพิจารณาจากการทำผิด เจ็ด ข้อด้วยกันค่ะ
ประพฤติตนอย่างไม่มีน้ำใจนักกีฬา
คัดค้านการตัดสินโดยคำพูด
หรือการแสดงออกทางกิริยา
ทำผิดกติกาการแข่งขันบ่อยๆ
ชะลอการเริ่มเล่นใหม่ หรือถ่วงเวลาการแข่งขัน
ไม่ถอยห่างในระยะที่กำหนด
เช่น ไม่ถอย ห้า เมตร
ขณะที่ฝ่ายตรงข้ามเตะมุม เตะจากเส้นข้าง หรือเตะโทษ
ตัวสำรองเข้าในสนามหรือเข้าไปสมทบในสนาม
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ตัดสิน
ผู้เล่นเจตนาออกจากสนามแข่งขัน
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ตัดสิน
ส่วนการไล่ออกโดยการให้ใบแดง
ไข่ที่ได้รับต้องออกจากสนามทันที
ซึ่งมีฐานความผิด เจ็ด ข้อด้วยกัน หนึ่ง.
กระทำผิดกติกาอย่างร้ายแรง
ประพฤติผิดกติกาอย่างร้ายแรง
ป้องกันโอกาสทำประตูอย่างชัดแจ้ง หรือแฮนด์บ
ยกเว้นผู้รักษาประตูที่อยู่ในเขตโทษของตนเอง
ป้องกันโอกาสการทำประตูอย่างชัดแจ้ง
ด้วยการกระทำผิดกติกาที่ต้องลงโทษด้วยการเตะฟรีคิก
ถมน้ำลายรดใส่คู่ต่อสู้
ได้รับใบเหลืองที่สองในการแข่งขันคราวเดียวกัน
ส่วนการทำผิดกติกาหรือการทำฟาวล์
จะมีการนับรวมฟาวล์ทีมในแต่ละครั้ง
หากทีมใดทำฟาวรวมถึง หก ครั้ง
ทีมนั้นจะเสียลูกโทษจุดที่สองให้กับอีกฝั่งทันที
และหากทำผิดกติกาในกรอบเขตโทษแล้วล่ะก็
จุดโทษจุดที่หนึ่งจะเสียให้กับอีกฝ่ายแน่นอน